มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นะคะ
คุณสืบสกุลเพราะว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
กรณีที่มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยถ่ายคลิปโป๊เปื่อยนะคะ
ของสมาชิกในครอบครัวก็คือแม่แล้วก็คนที่บ้าน

เพื่อที่จะแลกกับเงินแม่ก็อายุเยอะแล้วจริงด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าหน่วยงานท้องถิ่นต้องลงไปดูเรื่องนี้แล้วนะคะ
เพจดังเพจหนึ่งเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าเป็นผู้หญิงอยู่ที่ด่านขุนทศนครราชศรีมา
ถ่ายคลิปโป๊เปลือยแม่แล้วก็คนในครอบครัวสามคน
เอาไปเร่ขายในโลก โซเชียลค่ะเพื่อที่จะเปิดรับบริจาคช่วยเหลือครอบครัว ครับ
ทางเพจเขาบอกอยากให้ช่วยไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังนี้เนี่ยค่ะนี่คือสมาชิกครอบครัวนะคะ

ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีเธอยอมรับค่ะ
เธอบอกว่าถ่ายคลิปโป๊เปลือยคนในครอบครัวจริงตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมค่ะ
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลคนนึงชื่อว่าประจวบ
ไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้ากันจ้างเธอค่ะเพื่อแลกกับเงินสามหมื่นบาท
แล้วหลังจากนั้นก็ถ่ายคลิปตัวเองแม่แล้วก็เพื่อนรวมสามคน
คือทุกคนเธอบอกทุกคนสมัครใจหมดส่งไปให้กับคนที่จ้าง
แต่ว่าพอส่งไปแล้วไม่ได้เงินค่ะไม่ได้เงินอย่างที่ตกลงกันไว้
พอเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยเธอบอกรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
เพราะว่ารู้ว่าเป็นเรื่องผิดแต่ว่าที่ทำไปเนี่ยตัดสินใจทำเพราะว่าไม่มีเงิน
ไม่มีเงินมาใช้ในครอบครัวแล้วแม่ก็ไม่แข็งแรงมีโรคประจำตัวหลายโรค
ก็ขอโทษนะคะที่ได้ทำผิดไปส่วนขอรับบริจาคเนี่ยขอจริง
เพราะว่าน้ำท่วมบ้านค่ะได้รับผลกระทบนะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่เธอได้อธิบายในสิ่งที่สังคมก็ตั้งคำถาม
นะคะนางอุสาทูขุนทศผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บอกว่า
คือที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับครอบครัวนี้นะคะคนในชุมชนคอยช่วยเหลือ
เพราะว่าทั้งแม่และลูกมีอาการจิตเวชค่ะแล้วก็ไม่ได้ทานยาตามที่หมอสั่ง
หัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตไปแล้วสองคนแม่ลูกก็ไม่มีงานทำ
อยู่ได้ด้วยเบี้ยคนพิการเดือนละแปดร้อยบาทต่อคนเท่านั้นเอง
ล่าสุดตอนนี้ในอำเภอด่านขุนทดนะคะลงไปเยี่ยมครอบครัวนี้แล้ว
ก็เอาสิ่งของถุงยางชีพนะคะไปมอบให้แล้วก็ให้อาสาสมัครในพื้นที่
ติดตามดูแลเรื่องสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนทางอำเภอก็จะดูแลสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ต่อไปนะคะ
ถุงยางชีพก็คงจะไม่พอถ้าเป็นสภาพนี้นะคะ
ก็คงจะต้องดูแลกันอย่างยั่งยืนต่อไปนะคะ คุณผู้ชมฮะมา